สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ
ดูเหมือนว่าสาวใบเตยอาสยามตอนนี้ต้องจับตาเรื่องหัวใจของเธอเป็นพิเศษ เลยนะคะค่ะ คุณ
เพราะว่าหลังมานี้รูปคู่กับดีเจแมนก็ไม่ค่อยมีให้เห็น
สาวใบเตยยังผอมลงเพลียวลงอกหักหรือเปล่าหรือยังไร
และที่สำคัญในอินสตราแกรมของเธออัพภาพคู่กับผู้ชายคนอื่นด้วยค่ะ
หลายคนจับตามองนะคะว่านุ่มคนนี้ใช่หนุ่มคนพิเศษคนใหม่หรือเปล่าหรือ
หรือจะเป็นใครที่เป็นความลับอัปเดตอะไรหรือเปล่า
หลายคนบอกว่าตกข่าวหรือเปล่านี่เขาเลิกกันเมื่อไหร่หรือยังไง
เตยยืนยันชัดเจนยังไม่ได้เลิกกับดีเจแมนนะคะ
นี่แหละแต่ว่ามีการโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มใหญ่นอกวงการแบบสนิทระหว่างที่ไปเที่ยวต่างประเทศ
ดูแล้วใครก็พอจะเอ๊ะยังไงล่ะความสัมพันธ์ของคู่นี้นะคะ
คือถ้าโพสต์เนี่ยถ้าดูเผินเอ๊ะมันเหมือนคนมันเหมือนคู่รักกัน
คือในแต่ละภาพเนี่ยมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันนั่นเองนะคะ
แล้วแคปชั่นแต่ละรูปนะยกตัวอย่างเช่น
ดูแลดีไปอีกแถมยังมีอีโมติคอนหัวใจสองดวงนะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเธอกับดีเจแมนตอนนี้

เดี๋ยวให้ใบเตยเคลียร์เองเลยดีกว่านะคะ

เป็นเพื่อนพี่แมนคนรู้จักกันหมด

หนุ่ม พี่น้อง ค่ะแค่นั้นคือเป็นแค่พี่น้อง
ค่ะเป็นคุณหมอที่รักษารอยสักพี่แมน

สัมพันธ์กันดีค่ะก็ปกติ
แต่ว่าค่อนข้างคนไม่ค่อยได้เห็นลงรูป
เพราะว่าพี่แมนเขาก็ไม่ค่อยโซเชียล
เราก็จะลงแต่รูปที่เป็นเรา
ยืนยันความสัมพันธ์กับพี่แมนว่าตอนนี้ไม่ได้เลิกกันแน่นอน

เป็นคนลบรอยสักให้พี่แมนอะไรด้วยนะจ๊ะ

คุณหมอเองก็อัพภาพคู่กับน้องใบเตย

เออนั่นแหละ ใช้คำว่าน้องรักชัดเจนนะคะ

แฟนคลับอย่างเราก็สบายใจเนาะเขายังรักกันดีค่ะ